คุณผู้ชมยังจำสามีภรรยาคู่หนึ่งได้ไหมคะ
ที่เขาถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นเงินเก้าสิบล้านบาท

อันนี้เป็นสลากินแบ่งงวดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้ว

ส่วนภรรยาคือเจ๊อ๋อเขาจะเรียกกันว่าเจ๊อ๋อเก้าสิบล้าน

ใช่ค่ะที่เห็นผมสีทองเนี่ยคือเสียเต้ยนะคะ
อันนี้คือตอนที่ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์ตอนที่ถูกรางวัลน่ะ
แล้วเขามีปัญหาเรื่องที่ว่าต้องแยกกันอยู่แล้วก็ต้องแบ่งเงินกันใช่ไหม คือตอนแรกอยู่กัน
แล้วก็เริ่มทะเลาะกันมีปัญหากันสุดท้ายก็มีการไลฟ์ออกมาแฉซึ่งกันและกันสุดท้ายมีการจ้างหย่าเลย

แบ่งเงินกันไปฝ่ายเสียเต้ยฝ่ายสามีเนี่ยได้เงินไปรวมทรัพย์สินเนี่ยกว่า ห้าสิบ ล้านบาท ครับ
แต่ล่าสุดค่ะเสียเต้ยคนนี้เสียชีวิตแล้วนะคะ

เสียชีวิตค่ะเป็นการเสียชีวิตแบบกระทันหันเพราะติดเชื้อในกระแสเลือดนี่ค่ะ
คือมีเฟซบุ๊กนี้ค่ะโพสต์ขึ้นมาเมื่อห้าชั่วโมงก่อนบอกว่าเราเป็นมากกว่าคนรู้จักกัน
เป็นมากกว่าคำว่าพี่ชายพี่คอยช่วยเหลือน้องตลอดทำไมคนดีต้องจากกันไปเร็วขนาดนี้
เป็นช่วงเช้าอะนะคะครับคือพอเข้าไปดูในเฟซบุ๊คของเสียเต้ยพอมีคนเห็นเฟซบุ๊กอันนี้ปุ๊บก็รีบกดเข้าไปดูใน เฟซบุ๊กเสียเต้ยเลย
เต้ยเนี่ยชื่อจริงคือนายสมภารสุรรณกุลนะคะเข้าไปดูปรากฏว่ามีการประกาศขอรับบริจาคเลือดเป็นการด่วนค่ะ
ก่อนที่จะมีข่าวเสียชีวิต ก่อนที่จะมีข่าวเสียชีวิต
เพราะเขาบอกว่าเสียเต้ยอาการหนักต้องใช้เลือดสำหรับผ่าตัดด่วนที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีตึกศัลยกรรมชาย
แต่ไม่ทันนะคะ เสียเต้ยเสียชีวิตค่ะหลังจากที่เข้าโรงพยาบาลรักษาตัวได้แค่สองวัน

ก็จะมีคอมเมนต์ส่วนหนึ่งที่มาแสดงความเสียใจเสียดายว่าเออไม่น่าจากไปเร็วเลย

เพราะว่าวันเกิดเสียเต้ยยังดูแข็งแรงยังดูยิ้มแย้ม
มีการพูดเป็นลางพูดเป็นไหนด้วย

เฟซบุ๊คเสียเต้ยมีการไลฟ์ครั้งสุดท้ายคือ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่ค่ะ
เป็นการปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อน
และเสียเต้ยก็ขึ้นไปร้องเพลงเต้นกันอย่างสนุกสนานเลย
เสียเต้ยก็ไลฟ์เองโดยเฟซบุ๊คของตัวเองนะคะ
ทีนี้มีช่วงจังหวะหนึ่งเหมือนเสียเต้ยไลฟ์ไปแล้วก็เขาก็จะเห็นหน้าตัวเองในหน้าจอโทรศัพท์ใช่ไหม

เขาก็แบบเหมือนกับว่ามองแล้วก็เอ๊ะพูดกับตัวเองว่า
ทำไมดูผอมจังทำไมแก้มตอบจังเป็นเอดป่ะเนี่ย
คือเหมือนแซวตัวเองในไลฟ์นะคะ
แล้วก็มีการพูดที่เขาบอกว่าพูดเป็นลาง
พูดถึงเรื่องความตายทำนองว่าเออชีวิตคนเรามันสั้นนะ
ไม่รู้ว่าวันไหนเราจะสิ้นใจเหมือนกัน
บางครั้งเราอาจจะฆ่าตัวตายก็ได้เพราะเราเริ่มจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้ว
แล้วก็มีการบอกรักเพื่อนว่าเออรักเพื่อนมากนะ

ใจหลายๆเพื่อน คิดคิดฮอดหนาตัวนะ รักเพื่อนเสมอ เพื่อนที่จริงใจต่อกัน สำหรับ
ลากินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หมายเลขที่ถูกเนี่ยนะคะคือหนึ่งสี่เก้าแปดสี่ศูนย์นี่ค่ะคนนี้คือภรรยานะเจ๊อ๋อ อ่า ครับ อ่าอดีตภรรยาเสียเต้ย
ค่ะถูกรางวัลที่หนึ่งสิบห้าใบเท่านั้นไม่พอนะคะ
ถูกเลขท้ายสองตัวอีกสี่สิบใบ
รวมแล้วเนี่ยเจ๊อ๋อก็เลยได้ไปเก้าสิบล้านบาทค่ะ
ตอนแรกเขาก็ยังรักกันดีอยู่นะแต่สักพักก็เริ่มระหองระแหงกัน

ที่เป็นข่าวดังในโลกออนไลน์ที่คนเขารู้จักทั้งเสียเต้ยและเจ๊อ๋อเก้าสิบล้านเนี่ย
เป็นเพราะว่าเจ๊อ๋อแกออกมาเปิดใจว่าหย่ากับเสียเต้ย
แล้วก็ต้องใช้เงินจ้างหย่าถึงห้าสิบล้านบาทเลย
เพราะว่าตอนหย่ากันเนี่ย เสียเต้ยได้เงินพร้อมทรัพย์สินไปราคามากกว่า ห้าสิบ ล้านบาท
สุดท้ายก็เลยออกมาเป็นอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้
เสียเต้ยก็คือออกมาเหมือนกับไลฟ์แฉโต้กลับอะค่ะว่า
ไอ้ห้าสิบล้านที่ว่าเนี่ยไม่ใช่เงินของเมีย ฝ่าย เดียวนะเลิกจาก เธอฉันต้องมา
มันก็มีทรัพย์สินของเขาด้วยมันเป็นการถูกรางวัลร่วมกัน
แล้วที่เลิกกันเนี่ยก็เพราะว่าอดีตภรรยาไปมีคนอื่น
ตอนนั้นเสียเต้ยแกก็โอ้โหเสียอกเสีย
ไห้เลยออกมาไลฟ์ร้องไห้แฉเลยค่ะ
แต่สุดท้ายก็ต้องเลิกกันอะใช่ไหม

จำได้ไหมคนที่เคยลำบากมาด้วยกัน

ผมเจ็บมาแปดเก้าเดือน คุณก็ทำลายผมมาตลอด
ควงผู้ชายมากาผมตลอดในบ้านผมตลอด
ผมเคยเอาคนไป ถิ่นคุณไหม ผมทำอะไรผมก็ละอายใจ นี่คือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเสี่ยเต้ยนะฮะ ทั้งเรื่องราวของเจ๊อ๋อ ค่ะ
เสียชีวิตไปแล้วนะ เอาเป็นว่าตอนนี้เสี่ยเต้ยก็เสียชีวิตแล้วจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ บางคนบอกโอ้โหไม่น่าเชื่อ คือเปรียบไปก็เหมือนตอนนี้ก็อายุสี่สิบใช่ไหม เศรษฐีหนุ่มโสดเนี่ย ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่ากลายเป็นว่าเสียชีวิตซะแล้ว
อย่างกระทันหันด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด

บ้านอยู่ที่บ้านคำบรตะบนหนองแสง

ก็เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพเสียเต้ยด้วยนะฮะ

ญาติญาติก็มาช่วยกันจัดเตรียมงานศพให้นะครับ
เราได้คุยกับพี่ชายของเสียเต้ยชื่อนายสนองนะฮะ
พี่ชายเสียเต้ยบอกว่า
เมื่อสิบแปดพฤศจิกายนเนี่ย
เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องชาย

วันนั้นน้องเนี่ยมีอาการลักษณะปวดขาขาบวมนะครับ
ก็ช่วยกันประคบใช้ยาหม่องทาให้

นี่คือพี่ชายเสียเต้ยนะฮะ

ให้ช่วยพาเสียเต้ยเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลหนองแสงหน่อย
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลอาการมันหนักขึ้น
ต้องถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะ
สุดท้ายก็เสียชีวิตเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมา
แพทย์บอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือด
ก่อนที่น้องชายจะเสียชีวิตเนี่ย
พี่ชายบอกว่า เสียเต้ยเนี่ยพูดกับเขาเหมือนกับพูดทีเล่นทีจริงอะนะ นะ อืม
พูดกับพี่ชายคือนายสนองแล้วก็พยาบาลก็อยู่ด้วย
พูดประมาณว่าเดี๋ยวก็คงตายแล้วล่ะ
นี่พูดถึงตัวเองก็คือเหมือนแซวเล่นกับพี่
ตอนที่อยู่โรงพยาบาลนะเนี่ยพี่บอกน้องพูดอย่างนี้
สุดท้ายเอาเที่ยงคืนที่ผ่านมาเสียชีวิตเลย
แล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนครับนายสนองบอกว่าเขาฝันเห็นพ่อซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะ
พ่อมาบอกว่าอยากกินต้มเปรตปลาไหล
ทั้งทั้งที่ตั้งแต่พ่อเสียชีวิตเขาไม่เคยฝันเห็นพ่อเลยนะ
พ่อเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นลางบอกเหตุล่วงหน้าหรือเปล่าว่า
น้องชายเขาจะต้องเสียชีวิต
ทีนี้มันก็มีคำถามว่าโอ้โหแล้วเสียเต้ยเนี่ยก็ถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
แล้วก็แบ่งทรัพย์สินกับอดีตภรรยามาก็หลายสิบล้าน
พี่ชายบอกว่าทรัพย์สินน้องชายเนี่ยนะ
น้องชายเคยสั่งเสียไว้ บอกว่าถ้าเกิดเป็นอะไรไปเนี่ย
ไปเปิดตู้เซฟดูก็แล้วกัน
เขาก็เก็บเขาก็แบ่งอะไรของเขาไว้แล้วล่ะนะ
แต่พี่ชายของเสียเต้ยบอกว่าที่น้องชายบอกให้ไปเปิดตู้เซฟดูเอาอะ
ถ้าเกิดน้องชายเขาเสียชีวิตเนี่ย
แต่น้องชายไม่ได้บอกรหัสตู้เซฟเอาไว้

เคยบอกบอกว่าพี่สร้างจัดการนี่คือ

ตอนนี้ผู้ใดเป็นคนดูแลเรื่องทรัพย์สินเต้ยครับ
ก็สิเป็นพี่ใหญ่ตัว ครับ

คันแล้วอิหยังก่อนพู้นล่ะค่อยสิเว้า เตยป่วยเตยเตยก็บ่บ่บอกไผบ่อยากให้หมู่มานั่งกลุ้มใจมานั่งห่วงซี้แหมจ้ะแกห่วงลูกลูก
ที่ว่าอยู่นำเจอที่ว่าเป็นลูกบุญธรรม
ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะทีมข่าวเราก็ติดต่อไปทางเจ๊อ๋อด้วยค่ะอดีตภรรยาของเสียเต้ย

รู้ข่าวแล้วนะคะก็อยากจะไปพูดคุยสัมภาษณ์เจ๊อ๋อหน่อยค่ะ
ซึ่งเจ๊อ๋อไม่ขอให้สัมภาษณ์นะคะแต่บอกว่าส่งตัวแทนไปร่วมงานศพเสียเต้ยแล้ว
แล้วตัวเธอเนี่ยจะไปในวันชาปนกิจวันเดียว
ซึ่งตัวแทนของเจ๊อ๋อที่เดินทางมาร่วมงานก็ไม่ใช่ใครที่ไหนอะค่ะ
นางละมัยปรับมาลัยวัยหกสิบปีแล้วก็นางหัดปัญญาสัยวัยแปดสิบหกปี
พี่สาวกับแม่ของเจ๊อ๋อ นี่แหละ ค่ะ ก็บอกนะคะว่า เสียใจ กับการจากไปของเสี่ยเต้ยนะ บ่ จ้า เรา พ่อวาง ใส่แน่
เพราะถึงแม้ว่าเสียเต้ยจะเลิกกับเจ๊อ๋อไปแล้วเนี่ย
แต่เสียเต้ยก็ยังคอยช่วยเหลือดูแลคือก็ยังเหมือนคนในครอบครัวกันอยู่อะค่ะ
ส่วนที่ว่าเจ๊อ๋อจะเดินทางมาร่วมงานศพไหมเนี่ย
แม่และพี่สาวก็บอกว่าก็ต้องแล้วแต่เจ๊อ๋อแล้วล่ะ
แกนั่งไห้อยู่ได้ละมื้อเช้านี่แต่ว่าหังบ่ได้ถามกัน แล้วเพิ่นไปไหนตอนนี้ ก็บ่รู้คือกันเพราะว่าแม่ก็กับอ๋ออยู่คนละหลังคิดคือน้องผู้หนึง แม่มานี่แม่ก็บ่ได้นำมาว่ามานำแต่แฟนของอ๋อแม่ก็มาแนะนำว่าคือน้องผู้หนึง
เคยอยู่เคยกินนำกันเฮ็ดแลงเฮ็ดง่ายสู่กันกินแต่ใดเท่าใดมา ถูกหวยงวดใดแกก็สิเอาไปจ่ายแม่ใช้ทุกงวด

ซึ่งศพของเสียเต้ยก็จะตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะคะ
สวดพระอภิษฐรรมจนถึงยี่สิบสี่พฤศจิกายน
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ที่วัดป่าเทพสถิตนิมิตมงคลค่ะ ครับ